นี่งานนี้ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้นะคะ
แรงค่ะบินไปชนเข้ากับสายไฟฟ้า

นี่ชาวบ้านต้องช่วยแบบนี้นะคะ
ชาวบ้านช่วยก่อนแล้วรีบโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วย

อันนี้ตอนช่วยมาได้แล้วสงสัยมันจะมองไม่เห็นหรือเปล่า
ตอนที่มันบินไปชนเนี่ยก็คือชนตอนกลางคืนด้วย
ลูกเด็กเล็กแดงชาวบ้านที่เหนือคลองกระบี่เนี่ยโหตื่นเต้นกันใหญ่เลยอะ
ไม่เคยเห็นพี่เคยเห็นแรงไหมเคยเห็นแรงไหมแล้วแรงฮิมาลัยก็หาดูยากด้วยนะคะ
สุดท้ายแล้วกู้ภัยก็ต้องมาค่ะมาช่วยแบบนี้นะคะ
แต่อันนี้ชาวบ้านช่วยเบื้องต้นก่อนมันบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
คือพอเอามันไปอยู่ในกรงแบบนี้รู้ไหมครับว่ามันตัวโตขนาดไหน
ลองให้มันกลางปีกนะลองกลางปีกเนี่ย
วัดความกว้างได้สองเมตรนะคะน้ำหนักยี่สิบกิโลกรัม
นี่พอมันอยู่ในกรงแบบนี้แล้วเอาขึ้นรถค่ะ
เอาขึ้นรถกู้ภัยก็ต้องส่งดูแลต่อนะคะ
สอบถามกู้ภัยคนที่มาช่วยทราบว่านกแรงตัวนี้
น่าจะมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยเพราะว่ามันบินไปชนเข้ากับสายไฟในหมู่บ้าน
นี่นี่ต้องใช้สองคนหามแบบนี้นะคะ
เบื้องต้นกู้ภัยบอกว่าได้มีการประสานให้เจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทุ่งทะเล
ที่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่มารับไปดูแลต่อนะคะ
ว่าเจ้านกแร้งจะเป็นนกที่อพยพบินพลัดหลงจากฝูง
แล้วก็เริ่มหมดแรงกำลังจะบินลงมาเกาะพักที่สายไฟ
แต่มันกลับไปชนก็เลยทำให้มันร่วงลงมาแบบนี้